อีกหนึ่งเรื่องที่ฝากเตือนกันเนาะเรื่องของแก๊สถังแก๊สอะ
โอ้โหถังแก๊สนี่หายบ่อยจริงล่าสุดนะครับคุณผู้ชมฮะ
ที่น้องคายบอกเลยว่าไปเจอกับสองพี่น้องที่ตระเวนลักถังแก๊สชาวบ้านครับ
ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปนะฮะนี่คือภาพในช่วงเวลาที่คนร้ายเนี่ย
สองคนเขาว่ากันว่าเป็นพี่น้องกันที่จังหวัดหนองคายนี่แหละ
ตระเวนขโมยถังแก๊สตามร้านค้าต่างในยามวิการก็คือตอนกลางคืน
สร้างความเดือดร้อนให้กับร้านค้าต่างอย่างมากเดือดร้อนยังไง
ก็เขาไม่มีถังแก๊สในการประกอบอาหารแล้วเขาจะขาย
อะไร โอ้โหแล้วโดนไปหลายร้านนะครับทุกคนครับ นั่นแหละสิ
ก็ต้องพากันเนี่ยไปยังสน ไปหาตำรวจครับ
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภเมืองหนองคายให้ช่วยกันจับขโมยถังแก๊สนี้หน่อย
ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะ ออกสืบค้น ค่ะ
แล้วก็รู้ตัวแล้วครับว่าโจรขโมยถังแก๊สที่นั่นเนี่ยคือใคร ค่ะ
ล่าสุดครับบุกไปจับถึงที่ถึงบ้านเลยทีเดียว ปรากฏว่าเป็นคู่พี่น้องนั่นแหละ
ที่มาก่อคดีด้วยกันคนหนึ่งนางสาวเจนจิราลิขิตปริญญาอายุยี่สิบสี่ปี
ส่วนอีกคนที่เราเบลอหน้าเอาไว้นะเป็นเยาวชนอายุสิบหกปีเท่านั้นเอง
หลังจากการสอบสวนทั้งสองพี่น้องให้การสารภาพนะครับว่าที่ทำลงไปเพราะอยากได้เงิน
ถังแก๊สสามารถไปขายต่อได้ง่ายนั่นเอง รับสารภาพแบบนี้นะครับ
ซึ่งตัวของพี่สาวน่ะจะเป็นคนทำหน้าที่ขับรถส่วนน้องชายเป็นคนเข้าไปขโมยถังแก๊ส
โอ้โหทั้งคู่บอกว่า จะนำถังแก๊สเนี่ยไปขายตามร้านแก๊สแล้วก็ร้านขายรับซื้อของมือสอง
ถังหนึ่งเนี่ยสิบห้ากิโลกรัมก็ขายได้ถังละห้าร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อยบาทมันก็มีเงินจำนวนเยอะนะ
แล้วคุณดูดิมีตั้งกี่ถังอะ สี่ห้าถังอะ แล้วเอาเงินไปทำอะไรกันนะคะ
ก็เอาเงินมาไปจับจ่ายใช้สอยแบ่งกันใช้ ไม่ทำมาหากินดีๆไปเป็นขโมยขโจรแบบนี้ อืม
อนาคตดับวูบนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เล่าให้ฟังแบบนี้ก็คืออะไรรู้ไหมหลายคนคิดว่ามันมันสิ้นแล้วซึ่งหนทาง
แต่เอาจริงกับเคสนี้คนหนึ่งยี่สิบสี่อีกคนยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
ยังมีโอกาสอีกเยอะ ใช่ค่ะเนอะชีวิตเรายังมีหนทางในการประกอบอาชีพสุจริตอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใครที่แบบท้อแท้สิ้นหวังนะอยากจะให้ดูกันว่าเฮ้ยถ้าทำแบบนี้อนาคตเนี่ยมันไม่มี จริงๆเนาะ ใช่ค่ะ จริงเสียประวัตินะ